โอชานั้นยังคงเป็นการถกเถียงกันอยู่นะครับ

เป็นการพิจารณาของกรกตด้วยนะครับ ค่ะ อะไปดูกันเลย
ทางด้านของนายอิทธิพรบุญประ
คองประธานกรกตตอบคำถามสื่อมวลชน
ที่มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้น
ซึ่งถือว่าเป็นแคนดิเดตนายก

ท่านบอกว่าถ้ายึดตามระเบียบว่าด้วยการหาเสียงผู้ใด

สามารถร่วมการดีเบตทางการเมืองได้
ซึ่งต้องไปร่วมกับที่กรกตจัดขึ้น
ส่วนการลงพื้นที่ที่ไปพบปากกับประชาชนในเวทีอื่น
ในฐานะแคนดิเดตนายกของพักการเมืองนั้น

และขอให้เป็นมติของที่ประชุมกรกต.
ครับ หาเสียงเนี่ยบุคคลที่สามารถที่จะดีเบตได้ในงานดีเบตที่กกตจัดขึ้นมีสามคนก็คือหนึ่งหัวหน้าพรรคการเมืองสองสมาชิกพรรคการเมืองสามบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตั้งแล้วก็เป็นกลางนะครับ ทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายยังคงคลุมเครือหากกกตบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไปดีเบตได้เจ้าตัวเองก็ต้องระวังคำพูดควรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์ของตนเอง

แต่ไม่ใช่การพูดนโยบายของพัก
เนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้สมัครหรือสมาชิกของพรรคนะครับ มาถึงเรื่องดีเบตก็ถ้าให้กกตเขาบอกว่าได้ซะมันก็จะได้สบายใจเพราะทีหลังถ้าจะเอาผิดเนี่ยคนเอาผิดก็คือกกตถ้ากกตบอกว่า yes เสร็จแล้วมันก็จะ
ไม่ต้องโนทีหลังเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อกกตเขาตอบว่าสมมุติว่าเขาตอบว่าได้ แล้วยังจะไปอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวแต่ละคนไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก

กลัวว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะแบบเหมือนพูดแล้วมันจะทับซ้อนกันไหม
ในแต่ละตำแหน่งในแต่ละบทบาท
ขณะที่เย็นมาเดียวกันฝ่ายกฎหมายของพักพลังประชารัฐ
หนังสือถามไปยังกรกตว่า
พลเอกประยุทธ์ทำอะไรในนามของพักได้บ้าง
นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดตัวหนังสือ
ประชารัฐสร้างชาติที่ไปรวบรวมปูมชีวิตตัวตน
แล้วก็วิธีคิดของท่านนะฮะแล้วก็เอาไปให้กับ
ผู้สมัครในการลงพื้นที่ด้วยนะครับ
ให้เราอยากให้ผู้สมัครของเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลเลยตั้งแต่ หนึ่งเนี่ยตัวตนของท่านพลเอกประยุทธ์เราถึงเริ่มตั้งแต่บทแรกเลยว่าตั้งแต่ท่านเป็นเด็กมาเลยล่ะให้รู้จักเลยว่า พลเอกประยุทธ์นั้นตัวตนเป็นอย่างไร
ข้อสองก็คือในเรื่องของสิ่งที่ได้ท่านท่านได้ทำมานะครับ
ตั้งแต่ก่อนมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป
ทำอะไรมาบ้างมีผลงานอะไร
แล้วพอมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีส่วนทำงานให้ ประเทศอย่างไรบ้าง
ทางด้านของนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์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
ประเด็นที่เว็บไซต์ของพักนั้นไปเผยแพร่ประวัติของนายธนทร
รุ่งเรืองกิจไม่เป็นความจริง
ว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เข้าใจผิด
แล้วก็ปล่อยให้เว็บของพักนั้นนำเสนอข้อมูลนานกว่า ห้า เดือน
ซึ่งชี้ชัดว่าเป็นการกระทำที่เจตนา
ขณะเดียวกันโฆษกของพักอนาคตใหม่ชี้แจงถึงการที่
บอกว่าไม่ทราบว่าถอดเพราะอะไร
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยปั่นกระแสหรือปั่นข้อความในโลกออนไลน์
แต่เป็นเพราะว่าได้รับความนิยมจากคนจำนวนมาก
ต้องการให้กำลังใจนายธนทรกับพักอนาคตใหม่
ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับนายธนทรและกรรมการบริหารพรรคอีกสองคน
เดินทางไปยังสำนักงานอายการสูงสุดอย่างแน่นอน
ก็ต้องจับตาดู ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ว่าพักนี้และตัวของคุณธนทรนั้นจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
สำหรับการออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งของเราประชาชนคนไทย